เป็นพนักงานของคลินิกเสริมความงาม

แล้วก็เจอผู้ชายวัยกลางคนคนหนึ่ง

นั่งอล่างชางแบบนี้แหละครับ
นี่หลักฐานที่พนักงานสาวคนนี้เขาถ่ายเอาไว้ได้นะ

นำหลักฐานนี้ไปแจ้งความกับโรงพักสัตหีบที่ชนบุรี
เพราะว่าคือเธอเนี่ยกำลังทำงานอยู่ในคลินิกแถวตลาด
เปิดท้ายสี่แยกเจที่อำเภอสัตหีบ
วนเวียนมาหน้าร้านก็มาจอดสองรอบแล้ว

จากนั้นคนขับลักษณะก็ผอมสูงนะผิวคล้ำ

เปิดประตูออกมาแล้วก็หันหน้ามาจ้องเธอ
พร้อมกับนี่เลยครับนำอวัยวะเพศออกมาโชว์

โดยที่ไม่สนใจนะครับบอกว่าแหมไม่มียังอายสักนิดเลยเหรอคะ
พอเสร็จแล้วก็ขับรถไปเลยแบบนั้นนะฮะ

แล้วก็จะเร่งตามตัวผู้ก่อเหตุมารับทราบ
ในข้อหาฐานกระทำอนาจารย์ในที่สาธารณะ

เนี่ยทะเบียนชัดเจนนะกทอะไรอะเก้าแปดสี่สองเนี่ยครับ ระยอง